มีเรื่องหนึ่งที่ผู้ชายคนนึงเนี่ยเขามาร้องขอความช่วยเหลือกับนักข่าวของไทยรัฐทีวี
คือเขาก็เล่าให้ฟังว่าตัวเขาเนี่ยมีลูกชายอีกห้าคนแล้วลูกก็ยังเล็กอยู่เลย
อายุหกถึงสิบสามปีเท่านั้นเองตัวเขาเนี่ยสุขภาพก็ไม่ค่อยจะแข็งแรง
เพราะเคยเกิดอุบัติเหตุตกตึกแล้วต้องใช้ไม้ในการค้ำเดิน
ภรรยาเขาก็มาทิ้งไปค่ะให้ดูแลลูกเนี่ยห้าคน
แล้วคิดดูสิคนที่ต้องเดินด้วยไม้เท้าแบบนี้ลูกอีกห้าคนยังเล็กอยู่
จะหาเงินหาทองจากที่ไหนเขาบอกว่าสิ่งที่เขาอยากให้รัฐให้กับเขาเนี่ยคืออยากได้บัตรคนพิการ
จะได้เอามาเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ
ผู้ชายคนนี้คือนายวิทยาจินตนาอายุ สี่สิบสี่ ปีค่ะ อยู่ที่พื้นที่หมู่ สี่ ตำบลห้วยกะปิ อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
ก็มาหาทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่อยู่ที่ชลบุรีเนี่ยนะคะ แล้วก็เอาลูกเล็กๆมาด้วย ห้า คน ขอความช่วยเหลือค่ะ
โดยนายวิทยาเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าตัวผมเนี่ยถูกภรรยาทิ้งไปปีกว่าแล้วแล้วก็ดูสภาพร่างกายผมสิพิการทำงานหนักก็ไม่ได้
นายวิทยาเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าก่อนหน้านี้ ผม ทำงาน เป็นคนงาน ก่อสร้าง นี่ นี่ไม่ไม่ ได้แบบเขาพิการใช่ไหม
แล้วเมื่อห้าปีก่อนประสบอุบัติเหตุตกลงมาจากตึกนะคุณ
แล้วตอนนั้นเนี่ยได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสเลยอะ
รอยที่เห็นที่ศีรษะนี่คือเขาผ่าสมองมานะคะ
ทีนี้มันก็ส่งผลกระทบกับร่างกายทำให้ขาซ้ายไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง
เวลาจะเดินก็ต้องมีไม้ค้ำยันมีไม้เท้าช่วยเดิน
แล้วเมื่อปีที่แล้วเนี่ยภรรยาก็มาหนีไปอีก
ลูกชายทั้งห้าคนให้เขาดูแลแค่ลำพังนะคะ
ลูกชายเขาคนโตอายุสิบสามปีคนรองอายุสิบสองปี
คนกลางอายุสิบเอ็ดปีแล้วก็คนที่สี่อายุเก้าปี
รวมถึงคนสุดท้องอายุหกปี
ตอนนี้สิ่งที่คุณวิทยาอยากได้อยากได้บัตรคนพิการค่ะ
อย่างน้อยจะได้มีเงินมาบรรเทาความเดือดร้อนภายในครอบครัว
ให้ได้กินให้ได้ใช้กันทั้งหกชีวิตนะคะ
คือผมอยากอยากทำบัตรคนพิการนะครับ ครับ
จะได้มี เงินเงินเอาไว้ให้เลี้ยงดูลูกเป็นค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างนี้ครับ
อันนี้ผมว่าพิการมาเดินไม่ได้มาห้าปีแล้ว
ลูกผมห้าคน เมียผมก็ทิ้ง
ซึ่งพอทีมข่าวของเรารับเรื่องเนี่ยนะคะ
ก็มีการประสานเบื้องต้นไปที่อดีตกำนันตำบลเสม็ด
คืออดีตกำนันวินัยพ้นภัยผ่านนะคะ
พอท่านทราบข่าวเนี่ยท่านก็เดินทางมาช่วยเหลือ
แล้วก็มอบเงินเบื้องต้นให้ สามพัน บาทค่ะ
เพื่อให้เอาไปซื้อชุดนักเรียนให้กับเด็กทั้งห้าคน
เพราะคุณวันนี้มันวันที่เท่าไหร่แล้วล่ะ
มันใกล้จะเปิดเทอมแล้วใช่ไหมอีกสองสัปดาห์เอง

เดี๋ยวหนึ่งกรกฎาคมเด็กทั้งห้าคนก็ต้องเปิดเรียน
รวมถึงเดี๋ยวจะช่วยประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อให้ช่วยเหลือครอบครัวนี้ต่อไปด้วยนะคะ